เราได้ยินมาบ่อยครั้งแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวก
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน

ตอนนี้ก็คว้ารางวัลดีเด่นสาขาโครงการ
เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนจากเวที
แนวคิดที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิต
ทางด้านสาธารณสุขชุมชนให้ดียิ่งขึ้น
พัฒนาแอปพลิเคชันนี้คืออสมออนไลน์

สำหรับการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขชุมชนเชิงรุก
ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

และก็เครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับที่ช่วยให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงแพทย์และการดูแลสุขภาพได้อย่างสะดวกง่ายขึ้นโดยมีนางวิไลเคียงประดู่ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสส่วนงานประชาสัมพันธ์และก็เป็นตัวแทนรับมอบรางวัล
จากนายพิเชษดุรงคเวโรธ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมนั่นเองนะครับ